แต่ว่าขึ้นลงในระดับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย
นะครับก็จะต้องมีภูมิคุ้มกันที่สูงหน่อย
เพราะว่าเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นสุดลงก็ลงสุดเหมือนกัน

นะครับซึ่งในส่วนของประวัติของตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเองเนี่ย
น่าสนใจเพราะว่าได้สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้ นะครับ
ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยหลากหลายครั้งด้วยกัน
มีคำถามนะขึ้นเร็วขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหจะต้องเป็นลูกคนใหญ่คนโตอะไรไหม
ผมเคยอ่านบทสัมภาษณ์เนี่ยนะครับตัวของทางรองโจ๊กเนี่ย
คุณพ่อเป็นตำรวจชั้นประทวนเท่านั้นเองนะครับ
คุณแม่เนี่ยเป็นคุณครูนะครับแล้วก็ทางรองโจ๊กเนี่ยคือเป็นคนสงขลา
เรียนหนังสือหนังหาที่นั่นแล้วก็จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ
เข้าเตรียมทหารแล้วก็ไปเรียนในร้อยตำรวจที่สามพรานนะครับ
หลังจากนั้นก็รับราชการทีนี้ผมพาคุณผู้ชมมาในส่วนของการรับราชการนะฮะ
เส้นทางชีวิตศรีกากีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
เริ่มเติบโตตอนไหนพา ย้อนกลับไปสักปี ค่ะ
สี่เก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับตอนนั้นเป็นผู้ช่วยนายเวร ของพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสี
คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกวิเชียนเนี่ยหลังจากนั้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่ว่าตอนปีสี่เก้าตอนนู้นเนี่ยนะฮะที่ทางรองโจ๊กเนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยเนี่ย
ตอนนั้นท่านเป็นรองผบตรนะครับ
หลังจากนั้นปี ห้าสอง ขณะดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสาม กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
ถูกเจ้าของร้านอาหารร้องเรียนบอกว่าเรียกรับผลประโยชน์
จึงถูกทางพลตำรวจเอกวิเชียน ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเกือบถูกออกจากราชการ
แต่ตอนนั้นก็พ้นผิดมาได้ปีห้าสองนะครับ
ก็เป็นยุคคอสชนะครับรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ในตอนนั้นเนี่ยนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รักษาการผู้บังคับการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำหน้าที่ประสานงานนายกรัฐมนตรี
เอาจริงแล้วคุณผู้ชมครับไม่ใช่ผมพูดเองนะไปดูเว็บไซต์ข่าวไหนก็ตามเนี่ยนะฮะ
เรารู้กันว่าตัวของทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐ
อดีตรองนายกแล้วนะฮะตอนนั้นเนี่ยในสมัยคสชพลเอกประวิตร
ก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดียวกัน
หลังจากนั้นไม่นานครับในช่วงปีห้าแปดนะนะยุคคอสชเนี่ย
รองโจ๊กได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
และเพียงหนึ่งปีก็ย้ายไปกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ในตำแหน่งผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้า
หลังจากนั้นไม่นานครับไอ้ปีมันเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมไม่เป็นไร
แต่จะเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นเนี่ยยังเป็นช่วงคอสชอยู่นะ
กลับไปรักษาการรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.
คือในช่วงสี่ปีคุณผู้ชมฮะตั้งแต่ปีห้าแปดถึงปีหกหนึ่งเนี่ย
ชีวิตราชการของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาเนี่ย

คือเทียบกับเพื่อนที่เรียนในร้อยตำรวจรุ่นเดียวกันเนี่ย
โอ้โหคือไปไกลมากนี่คือดาวรุ่งพุ่งแรงแรง
ในลักษณะที่ว่าตอนขึ้นจากพันธบทเอกเป็นพลตบตรี

แล้วขึ้นเป็นพลตำรวจโทอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับถือว่าเด็กมากๆตอนนั้นเนี่ยนะครับ
ในประวัติศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่เป็นกรมตำรวจนะฮะระดับนั้นนะครับ
แต่วิบากรรมปรากฏว่าก็หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกขึ้นสุดแล้วก็ต้องลงสุด
ในช่วงที่เป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนั้น
ก็เริ่มมีกระแสข่าวนะครับว่าอาจจะมีความขัดแย้งกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
และหลังจากอยู่ในตำแหน่งได้เพียงหกเดือน
ตอนนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาสั่งย้ายด่วน
ไปประจำที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อีกสี่วันถัดมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะหัวหน้าคสช.ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

ทำหน้าที่ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
และขึ้นบัญชีบุคคลต้องได้รับการตรวจสอบจากปปช.
หรือว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินด้วย ค่ะ
ในปีอันนี้คือในสมัยหนุ่มเลยนะใช่ไหมภาพ

ในปีหกสี่เนี่ยได้โอนกลับไปเป็นที่ปรึกษา
สบเก้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เทียบเท่ากับผู้ช่วยผบตร.
ซึ่งเป็นตำแหน่งเฉพาะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์โดยเฉพาะ
ทางรองโจ๊กได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผบตร.
และปีหกห้าคือปีที่แล้วนี่เอง
ก็เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่อย่างที่ผมได้บอกไปนับจากปีพศนี้หกหกเนี่ย
เหลืออีกแปดปีกว่าจะเกษียณเจ็ดสี่นู่นนะฮะค่ะ

อย่างที่ทางพลบตรีวิชัยสังประภัยพูดเมื่อสักครู่นี้
ว่าโอ้โหทางรองโจ๊กเนี่ยไป ทำคดีใหญ่ๆ นะครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยโอกาสจะเจอจะเจอตอเนี่ยมันก็เยอะนะ
ใช่ บิ๊กโจ๊กเองก็พูดใช่ไหมคะว่าเขาก็อาจจะไปกระทบกระทั่ง ถูกไหม
ได้ หลายคนนะคะที่เวลาไปทำคดีเพราะคดีแต่ละคดี
อย่างเช่นทลายเครือข่ายปล่อยเงินกู้นอกระบบอย่างนี้ใช่ไหม
หรือว่าคดีกลุ่มจีนเทาก็คดีใหญ่ทั้งนั้น
ที่เราเรียกกันว่าคดีตู้ห่าวใช่อันนี้นะฮะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ
แก๊งที่แบบหลอกให้ผู้หญิงรักหรืออะไรต่างใช่ไหม
แล้วก็ไปหลอกเอาเงินเขาช่อโกง
นี่ยังไม่รวมถึงคดีใหญ่ที่เป็นคดีฆาตกรรมนะนะครับ

คดีกำนันนกตอนแรกนี่ก็รองโจ๊กนี่แหละก็คุมคดีอยู่แล้วหลังจากนั้นก็มีการโอนย้าย
ใช่หรือแม้แต่คดีที่แบบดังไปทั่วโลกอย่างคดีบนเกาะเต่าอะครับ
ผู้หญิงคนอังกฤษคนนั้น ที่มีการฆ่าข่มขืนนะแล้วมีผู้ชายด้วยที่เสียชีวิตนะ ใช่ ใช่อ่า
อะไรต่างเนี่ยก็มีชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนั้นไปทำคดีทั้งนั้นเลยนะฮะ
นี่คือเส้นทางชีวิตนะครับแต่ว่าจนถึงตอนนี้ล่าสุดจะไม่มีอะไรนะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมฮะไปค้นที่บ้านไม่ได้เจออะไร
แล้วคนที่โดนออกหมายจับที่เป็นตำรวจนี่คือเป็นคนสนิท
ไม่มีชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษไปเกี่ยวข้องจนถึงวินาทีนี้
ใช่แล้วก็เห็นบอกว่าจะตั้งทนายขึ้นมา
เพื่อความเป็นธรรมกับตัวเองในการที่ถูกตรวจค้นในวันนี้ด้วยนะคะ
รอดูกันต่อไปค่ะเส้นทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
สำหรับรองโจ๊กนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ย
จะว่าพอเหมาะพอเจาะหรือยังไงก็ไม่ทราบมี